วัดเอ๋ยวัดโบสถ์ ปลูกข้าวโพดสาลี นี่นี่นี่
นี่เจอตัวหนึ่งแล้วเจอตัวหนึ่งแล้ว
ทั้งสองท่านมีใครจับหนอนเป็นบ้างไหมฮะ

อยู่นะ ดูอารมณ์ดีนะนั่นน่ะ
ออกมาออกกำลังกายตอนเช้า
เลยต้องดักจับซะหน่อย

หนอนชนิดนี้เรียกว่าหนอนกระทู้นะครับ
ก็ออกไปกินข้าวโพงข้าวโพดแบบนี้เนี่ยนะครับ
โอ้โหตอนนี้เสียหายเป็นหมื่นไร่เลย
กะจะไปทำป๊อปคงป๊อปคอนขายซะหน่อยเนี่ย

เมื่อคืนนี้คิดว่าเอ๊ะดวงจันทร์เต็มดวง

เป็นภาพจันทรุปราคา
จันทรุปราคาในปีนี้เนี่ยนะครับเป็นปีที่เขาบอกว่าจะสามารถจะเห็นได้เต็มดวง
จะเห็นได้เต็มดวงอีกครั้งหนึ่งในอีกสองปีข้างหน้า
ดังนั้นในปีนี้เนี่ยนะครับจึงถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ที่ค่อนข้างพิเศษเลยทีเดียว
มีความเชื่อต่างมากมายนะครับทางสหรัฐอเมริกา
เขาบอกว่าเป็นพระจันทร์สีเลือดด้วยพระจันทร์หมาป่าด้วย
ก็มีความเชื่อต่างมากมายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ต่าง
มีการทำนายแบบนี้ก็ต้องลองดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แต่ว่าในเมืองในของเราเองอย่างที่ได้บอกกันไปว่า
ลักษณะสีของดวงจันทร์ที่เราเห็นเนี่ยนะครับอาจจะเห็นเป็นสีส้มๆแดงๆหน่อย
ไม่ได้เป็นเพราะเรื่องของจันทรุปราคา
แต่ว่าเป็นฝุ่นที่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า
พอไปเจอแสงจันทร์ก็เลยทำให้เกิดการหักเหของแสง

ที่เห็นจริงก็คือแถวบริเวณอเมริกาเหนืออเมริกาใต้

จากปรากฏการณ์ที่ทำให้เราเห็นสีแดงฝุ่นแล้ว
หนึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงที่มีอากาศร้อนเข้ามาปกคลุมก็คือลักษณะการก่อตัวของหมอก
คุณผู้ชมปกติแล้วอากาศร้อนจะค่อยลอยขึ้นไป
และทีนี้เนี่ยนะครับด้านบนครับเป็นอากาศเย็นครับ
แต่ว่าในระยะนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
มีการแบ่งชั้นกันนะครับจึงทำให้มีการ เป็นฝาแบบนี้

สิ่งที่เราจะได้รู้สึกแล้วก็สัมผัสกันในพื้นที่กรุงเทพ
รวมไปถึงใครที่ต้องอยู่ในพื้นที่หมอก
ก็จะทำให้ในช่วงเช้าครับ
ใครที่อยู่บนตึกสูงครับจะรู้สึกร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ
เช่นเดียวกับช่วงตอนประมาณสี่ทุ่มนะครับ
ซึ่งก็จะเป็นช่วงที่อากาศนั้นกลับมาร้อนอบอ้าวอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือลักษณะสภาพอากาศที่อาจจะต้องทนหน่อยวันสองวันนี้
เพราะว่าตอนนี้เองนะครับอากาศเย็นยังคงถอยห่างออกจากเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าช่วงหลังกลางสัปดาห์จะกลับมาอีกรอบหนึ่ง
ก็จะช่วยบรรเทาสถานการณ์กลุ่มหมอกควันที่เกิดขึ้นในเมืองไทยของเราได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ
จะสังเกตว่านี่คือภาพแผนที่ลมในบริเวณพื้นที่กรุงเทพตอนกลาง
ลมค่อนข้างนิ่งนะครับไม่มีลมแรงผ่านดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะเอากลุ่มหมอกกลุ่มควันออกไปได้
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เป็นคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
เป็นกระแสลมในระดับสูงจะสังเกตว่ามีการพัดฝั่งตรงข้ามกับกระแสลมเมื่อสักครู่นี้
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ในพื้นที่ภาคเหนือมีอากาศเย็น
แล้วก็บางพื้นที่มีเรื่องของแม่คันนิ้งมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นด้วย
ดังนั้นภาคเหนือในระยะนี้ใครจะไปก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันหน่อยนะครับ
จากการคาดการณ์บนยอดดอยอินทนนท์ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นต่อเนื่อง
ต่ำสุดประมาณ ห้าหก องศานะครับสูงสุดประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง องศาแล้วก็ยาวไปเลยนะครับ
ส่วนในบริเวณจังหวัดขอนแก่นใครที่จะไปร่วมงานกันเนี่ยนะครับจากการคาดการณ์ก็พบว่า
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับอุณหภูมิจะค่อยเย็นลงต่อเนื่อง
สังเกตว่าอุณหภูมิระหว่างวันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากประมาณสิบกว่าองศาเลยทีเดียว
ดังนั้นในช่วงที่ใครจะไปงานดังกล่าวคงต้องดูแลรักษาสุขภาพกันหน่อย
ตอนเช้าอาจจะหนาวจัดตอนบ่ายแดดอาจจะแรงเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าปัจจัยสำคัญก็คืออากาศเย็นครั้งนี้มาแรงแล้วก็มาเยอะกว่ารอบที่ผ่านมา
แค่มาแค่มาประมาณ สองสาม วันเท่านั้นนะครับดังนั้นรอบต่อไปอากาศเย็นที่จะมาเนี่ยนะครับก็จะทำให้ท้องฟ้าโปร่งขึ้นนะครับ
ตอนเช้ามีอากาศเย็นแล้วก็ตอนกลางวันแดดจะแรงเป็นพิเศษนี่นะครับก็
มาเตือนกันหน่อยเดี๋ยวผมไปไล่หนอนก่อน
คุณทัศนัยมาช่วยผมหน่อยเร็วโอ้โหอ้าวอ้าว